สมัยนี้นะคะมีลูกแล้วก็ต้องสวย
กลายเป็นคุณแม่สายสปอร์ตนั่นเองนะจ๊ะ

นั่นสิจะออกกำลังกายก็อีลุงตุงนัง
เอาอย่างนี้แล้วกันให้ลูกเป็นเทรนเนอร์
ดูเดี๋ยวดูเลยคุณผู้ชมดูนะคุณแม่สองพันยี่สิบเอ็ดกันดีกว่านะคะ
เริ่มจากบ้านนี้เลยแน่นอนคุณแม่ลีเดียค่ะ

คลอดน้องออกมาก็ยังออกกำลังกายเก่งอยู่นะคะ
แล้วก็ลูกก็นี่แหละน่ารักมาก
ลูกสาวตัวน้อยไปกำลังโตเลยน้องเดมี่

มาทำน้ำหนักหน่อยสคอตจำกันไปแป๊บ
ยกให้เหมือนเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยนะ

ลับในการสร้างกล้ามท้องของแม่เดียเนาะ
ก็รวมภาพความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้มาให้ดูด้วยนะจ๊ะ
โอ้ น่ารักมาก นี่
ลูกบอกนึกว่าแม่เล่นด้วยเอาใหญ่เลยเออ
บ้านนี้น่ารักทีเดียวนะคะไปดูอีกบ้านหนึ่งดีกว่านะคะ

ต้องจัดมาแบบแมทกัน

กลัวไม่รู้ว่าสีส้มจ้ะนี่จ้ะสีส้มอะไรแบบนี้นะคะ
ก็มีลูกสาวตัวน้อยนะก็ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้คุณผู้ชมค่ะ
บ้านเนี่ยเขาเป็นบัดดี้ออกกำลังกายจริงคุณผู้ชมน่าเอ็นดูไหมล่ะแหม
ทำท่าไหนเดี๋ยวหนูทำบ้างทำท่านี้เดี๋ยวหนูโยกท่านี้บ้างนะคะ
โตไปน้องดิสนี่บอกเลยอยากจะแซ่บเหมือนคุณแม่อุ้มบ้างนะสิ
วิดพื้นก็มา ภาพเต็มๆจ้ะ
โอ้ยแววมานะ ยกแข้งยกขาได้เลยอะ
หุ่นคุณแม่ก็แซ่บนะคะส่วนลูกสาวนี่ก็โอ้โหโตมาดิฉันเตรียมจองสัมภาษณ์เลย
ยังไงน้องดิสนี่ก็แววสวยเข้ามาแล้วไง
เฮลตี้ต่างหาก เออเอาไปดูต่ออีกบ้านดีกว่ากำลังแบบเพลิดเพลินนะคะ
คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณกับน้องโนล่า
ออกกำลังกายหนักมากขึ้นหลังจากเลี้ยงคุณลูกมาสักพัก
หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ ลูกสาวตัวน้อยน้องโนล่าค่ะ นี่นะ
ซึ่งเขาก็ไปออกกำลังกายกันที่นายวันของเขานั่นแหละค่ะ

เขยิบมานี่หลุดโผล่ไม่ได้ค่ะนี่

อย่างที่บอกนะคะนี่เป็นเทรนเนอร์นะคะ

ใช่นะคะคือค่ะ
ความที่แบบว่าอยู่กับคุณแม่ตลอด

ยกขาให้คุณมงคุณแม่นะคะ
เรียกว่าเฮฮากันมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

ฉันรอดูคอนเทนต์ต่อเลยเนี่ย
ตอเบอรี่เขาบอกไม่ให้เก็บกินในสวน
เข้าใจไม่ยุแม่เขาลงแบบนี้เลย